ต่ออีกหนุ่มก็หล่อเหมือนกันค่ะน้องบลิววรพลนั่นเอง
เรื่องนี้บอกเลยว่าเป็นเรื่องขนหัวลุก
ตั้งแต่รับเรื่องละครสร้อยนาคีมา
งานนี้เจ้าตัวบอกว่ากลับบ้านไปทีละหลอนทุกที

นี่หนุ่มหล่อคนนี้เลยน้องเล่าให้ฟังคุณผู้ชม

เป็นเรื่องราวจากปากของพระเอกคนนี้เลยคุณผู้ชม

บอกว่าหลังจากที่ได้มารับบทพระเอกละครเรื่องสร้อยนาคี

เกิดเหตุการณ์แปลกหลายเรื่องด้วยกัน
เรื่องแรกเลยละครที่ติดต่อมาเนี่ยยกเลิกไปนะ
แล้วจู่ก็ได้กลับมารับบทพระเอกเรื่องสร้อยนาคี

บลิวก็ไปตะเวนไหว้ขอพรองค์พญานาคตามความเชื่อ
เพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็ตระเวนทำบุญ
ส่วนเรื่องหลอนที่เล่าให้ฟังที่บอกมาเลยเจอกับตัว
ลิวบอกว่าช่วงที่เดินทางไปถ่ายละครต่างจังหวัดนะพี่

เดี๋ยวก็น้ำไหลได้ยินเสียงน้ำจากห้องน้ำ
แล้วพอเข้าไปดูน้ำมันไม่มีมันไม่ได้มีใครเปิดน้ำอะไรเลย
เสียงตะกงตะกุกตะกักทั้งคืน
ทั้งที่บลิวเนี่ยนอนอยู่คนเดียวค่ะ
ผมไม่ได้เจอเป็นแบบว่าพญานาคอะไรอย่างนี้นะ
ไม่ได้เจอแบบผมไม่ได้เจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะ
ผมเจอแบบผีอะไรอย่างนี้
พอมาเล่นเรื่องนี้ผมเจอไปประมาณสองครั้ง

ผมไปนอนต่างจังหวัดก็เจอทั้งที่ปกติไม่เจอ

เราก็เหมือนอยากมีที่ยึดเหนียวจิตใจเนอะ

ให้แบบให้เราเล่นไปไม่มีอันตรายอะไรอย่างนี้ครับ

ก็ได้ยินเสียงคนอาบน้ำ
ตอนหกโมงเช้าผมจำได้เลย

แล้วมันเสียงจากในห้องผมเลยอะไรอย่างนี้
แล้วเจอแบบแปลกแบบเยอะเลยครับ
อาจจะแบบเห็นว่าเราทำบุญเยอะอะไรอย่างนี้.
ก็แบบมาขอส่วนบุญอะไรอย่างนี้
ถ้าจะให้คิดไปในทิศทางที่หนุ่มบลิวเขาเชื่อก็ว่ากันไปได้

พญานาคก็ต้องอยู่กับน้ำได้ยินเสียงน้ำบ่อย
โอ้ความเชื่อทั้งนั้นเลยคุณผู้ชม